คุณผู้ชมมาชวนผู้ชมยิ้มหน่อย
มนรักพวงมาลัยอันนี้
ทำให้คนสี่แยกก็ตกใจเหมือนกัน

ว่าทำไมมาใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แล้วถือพวงมาลัยอยู่กลางแยกแบบนี้

ภาพพรีเวดดิ้งเพราะเขากำลังจะแต่งงานกัน แล้วผู้ชายมีอาชีพเป็นคน ค่ะ

คือเขาบอกว่าก็ในเมื่อผู้หญิงเขาไม่รังเกียจอาชีพผม

ก็ขอถ่ายพรีเวดดิ้งกับอาชีพผมแบบนี้ละกัน
มีได้เห็นหน้าหล่อของคุณพี่ผู้ชายไหมเนาะ

นี่ครับน่ารักจังเลยฝ่ายผู้ชายคือคุณชาตรีกองคำ
ฝ่ายผู้หญิงคุณสมรัญญาบุษดีวงศ์
รถลาก็ผ่านไปตกอกตกจะเอ่ย
มียอกจุ๊บมือแบบนี้ใส่หน้ากากลิง
เป็นภาพแอคติ้งกับพรีเวดดิ้งหลายมุมมองนะฮะ

โอ้แกปีนขึ้นไประวังตกนะ
สายสามศูนย์สี่แถวโลตัสบ้านครองล้าง
แถวปราจินบุรีนะฮะ

ใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวหนบชีนขึ้นไปถาย
ตัวมาจนถึงวันวิวาของเขา

แล้วน้องเขาก็ไม่ได้รังเกียจในอาชีพที่ผมทำนะครับ เราก็เลยมีคอนเซ็ปต์ที่ว่าอยากจะถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็อยากจะสื่อว่าทุกอาชีพนะครับ สามารถรักกันได้นะครับ โดยที่ไม่ได้รังเกียจกัน แล้วเราก็เลย ช่วยกันเก็บเงินนะครับ ช่วยกันสร้างนะครับ
น่ารัก เหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนอาชีพสุจริตน่ารัก
ก็เนี่ยฮะมันมีความรักที่สวยงามเกิดขึ้นได้
แต่ฝากเตือนระวังรถลานิดนึง
จะได้แบบว่าถึงงานแต่งงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะ

จริงนะคะ เมื่อกี้เห็นปีนต้นไม้ระวังตกมาเดี๋ยวเจ้าบ่าวขาเคล็ดไปอะไรยังไง

อยากให้ทุกคนที่เห็นผ่านไปผ่านมารักกันนาน
ดูแลกันไปนานเหมือนเฉกเช่นคู่ของเขา
ส่วนท่านไหนผ่านไปแยกไฟแดงครองล้าง
อย่าลืมอุดหนุนพวงมาลัยของทั้งคู่แล้วกันนะ
แล้วทั้งคู่จะแต่งงานวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
และเพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้ว่าว่าที่เจ้าสาวไม่ได้รังเกียจฝ่ายเจ้าเจ้าบ่าวเลย
โชว์นิดนึงเขามีการโชว์หวานผัดกันหอมแก้มไปหอมแก้มมา
ให้นักข่าวดูคนอยู่ในรถก็พากันกรี๊ดไปด้วย
ดีใจกับทั้งคู่นะครับ
ขอให้เข้าสู่ประตูวิวาอย่างชื่นมืดและมีความสุขตลอดไป

แต่ระวังเรื่องรถรานะอย่างที่บอกค่ะ